ที่เพชรบูรณ์มีกรณีของน้องวัยสิบสี่ปีคุณผู้ชม
อันนี้ก็น่าสงสารเหมือนกัน
น้องป่วยเป็นมะเร็งกระดูก

พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วบวมขึ้นเรื่อยด้วย
แล้วตอนนี้ที่บ้านน้องเขาเดือดร้อน
ไม่มีเงินไป รักษาน้องเขาครับ ค่ะ
น้องนันทิดาคำจุ่นครับ
อายุสิบสี่ปีคุณผู้ชมเดี๋ยวจะดูเห็นตรงเข่าซ้ายน้องเขาอะ
เมื่อกี้เห็น เออบวมเลยนะน้องเขาเป็นเด็กนักเรียนม.
สองโรงเรียนบ้านห้วยอีจีนตะบนตาดกลอยครับอำเภอลมเก่าที่เพชรบูรณ์
พอไปหาหมอเนี่ยหมอวินิจฉัยว่าน้องเป็นมะเร็งกระดูก
แต่ที่บ้านน้องเขาไม่มีเงินรักษาแล้วครับ แล้วสภาพบ้านน้องนันทิดาเนี่ย ค่ะ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็มีพี่สาวฝาแฝดอีกคนหนึ่ง
สภาพบ้านสุดโสมแล้วครับหลังคาเนี่ยมุงสังกษี
ฝาบ้านและพื้นบ้านก็ปูด้วยฟากไม้ไผ่ ห้องน้ำยังไม่มีนะ
ต้องไปใช้กับบ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียงกัน
ส่วนพ่อของน้องนันทิดาครับพ่อกาหลงอายุสี่สิบปี
เล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยมีลูกสามคนคนโตเป็นลูกชาย
เรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ส่วนลูกสาวฝาแฝดสองคน
เรียนอยู่มสองทั้งคู่ เมษายนที่ผ่านมา
ลูกสาวพ่อ ก็คือน้องนันทิดาเนี่ย ปวดปวดปวดที่เข่าซ้ายก่อน
แล้วมันก็นี่ไงคุณผู้ชมฮะเปิดผ้าห่มให้ดูบวมแบบนี้ครับ
มันบวมขึ้นเรื่อยหมอที่โรงพยาบาลก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระดูก
เตรียมจะส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิศนุโลก
วันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ย ติดเรื่องเงินนี่แหละครับ
ไม่มีเงินทั้งค่าเดินทางทั้งค่ารักษา
เพราะผมกับเมียก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
เงินก็ไม่ได้มีอะไรใช้จ่ายแค่วันชนวัน
แล้วเวลาลูกสาวผมปวดหัวเข่านะโอ้โหผมละสงสารตอนคืนนี้ใครเป็น คนเฝ้า
ลูกนันทิดาเนี่ยร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
ผมกับเมียทำได้แค่อะไรรู้ไหมได้แค่กอดกับปลอบลูกสาว
ยิ่งตกกลางคืนยิ่งปวดหนักเลยครับ
ผมกับเมียต้องสลับกันมาดูแลลูกสาวครับ
เป็นแบบนี้มาสามเดือนแล้ว
บางครั้งสงสารลูกจนต้อง คือลูกก็ร้องไห้
ผมกับเมียก็ต้องแอบไปร้องไห้ไม่อยากให้ลูกเห็นครับ อืม
คุณผู้ชมฮะแคปไว้ได้ไหมแคปหน้าจอไว้ได้ไหมอะ
มีเบอร์บัญชีให้ครับนี่ธนาคารกสิกรไทย
เลขบัญชีตามนี้เลยนะ ค่ะ
โอนเข้าบัญชีของนางทัศนีคำจุ่นครับ
คุณแม่ของน้องนันทิดา

ใครช่วยไม่ได้แคปไว้แชร์ต่อก็ได้
โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ก็ได้ครับ ห่างกันกี่วัน
หวังว่ากรณีของน้องเตยเนี่ย
จะต่อยอดมาสู่กรณีของน้องนันทิดานะครับ